นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ

โดยตามเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้า
เผยแพร่พระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับ
ความว่าตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร
ยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษว่า
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
มีคำพิพากษาจำนวนสามคดี
คดีที่หนึ่งความผิดต่อหน้าที่ราชการ กำหนดโทษจำคุกสามปี
คดีที่สองความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการความผิดต่อพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ

ซึ่งคดีหนึ่งกับสองเนี่ยคุณผู้ชมนับโทษซ้อนกัน
รวมกำหนดโทษจำคุกสามปี
ส่วนคดีที่สามคดีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวม

รวมกำหนดโทษจำคุกสามคดีคือแปดปี

เหลือโทษจำคุกเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบวัน
อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
โดยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเคย

ปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน
ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
เมื่อถูกดำเนินคดีและสารมีคำพิพากษา

ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรม

จึงขอรับโทษตามคำพิพากษา

ต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้น
ซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว
จึงพระราชทานพระมหากรุณา
อภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร
เหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปี
ตามกำหนดโทษตามคำพิพากษา
เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถ
ประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์
แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไปครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีประกาศราชกิจจานุเบกษา
พระราชทานอภัยลดโทษนะครับนายทักษิณออกมา
ก็ไปดูปฏิกิริยาจากลูกของนายทักษิณนะครับ

เราเริ่มที่คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์

เป็นรูปที่นายทักษิณกราบเบื้องหน้า

ในวันที่เดินทางกลับประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
แล้วข้อความ ข้าพเจ้านางสาวแพทองธารชินวัตร
นายทักษิณชินวัตรและครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
และนายทักษิณชินวัตรจะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทั้งชีวิต
ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติสังคมประชาชน
และรับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์สืบไปขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ตามด้วยนะครับในโอ๊คครับพานทองแท้ชินวัฒน์พี่ชายคนโตนะครับ
ก็โพสต์รูปเดียวกันนะครับแต่ว่า ข้อความไม่เหมือนกัน
ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานพระราชหัตถเลขาที่หนึ่งทับสองพัน
ลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
ข้าพระพุทธเจ้าในนามของครอบครัวชินวัฒน์
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นกล้าวล้นกระหม่อม
หาที่สุดไม่ได้ขอพระราชทานกราบถวายบังคม
แทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดี
นะครับแล้วก็ปิดท้ายที่คุณเอมพินทองทานะครับ ที่ก็ใช้รูปเดียวกันนี้ ค่ะ
ข้อความว่าข้าพระพุทธเจ้า
นางสาวพินทองทาชินวัฒน์คุณากรวงและครอบครัว
รู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวนะครับปฏิกิริยาจาก
คนในครอบครัวนายทักษิณชินวัฒน์ครับ
ค่ะทีนี้ดูคุณเศรษฐาดูสมเด็จฮุนเซ็น
ก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลด้วยเหมือนกันนะคะ
คือคุณเศรษฐาเนี่ยก็ได้แสดงความยินดีค่ะ
กับครอบครัวชินวัฒน์หลังจากที่ นายทักษิณเนี่ย
ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีนะคะ
แล้วก็บอกว่าครอบครัวน่าจะสบายใจ
เห็นบอกว่าความดันสูงมากทะลุสองร้อยก็เป็นห่วงอยู่
แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีกำลังใจขึ้น
ฟังคุณเศรษฐาหน่อยค่ะ วันนี้ดูเหมือนมีแต่ข่าวดีข่าวใหญ่ล่าสุดก็คือมีการพระราชทานอภัยโทษ ครับ
เราเห็นเห็นบอกลดโทษเหลือหนึ่งปีใช่ไหมครับ
ก็ก็ยินดีกับครอบครัวท่านด้วยนะครับ ครับ ครับก็ก็ก็น่าจะนะครับ
ท่านก็บอกว่าท่านคงจะเลิก เห็นว่าความดันสูงมากใช่ไหม

ประมาณสองร้อย ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ก็มีข่าวเดียวนี้มาคุณทักษิณอาการก็น่าจะดีขึ้นสภาพจิตใจ ก็ก็น่าจะนะครับก็หวังว่านะครับ

แล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนี่ค่ะ

ก็เป็นการโพสต์เฟซบุ๊กแปลความเป็นการแสดงความยินดี

แล้วก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับนายทักษิณชินวัตร
ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยลดโทษจำคุกแปดปีเหลือหนึ่งปี
และขอให้พี่ชายของผมโชคดี
นี่คือความเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซนค่ะ
หลายคนเมื่อวานนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีการตั้งข้อสังเกต
ตั้งข้อสังเกตว่ากระบวนการต่างนี้เป็นไปตามขั้นตอนหรือไม่
คุณผู้ชมถ้ามีข้อสงสัยนี้เดี๋ยวให้ดอมอธิบาย
อันนี้คือเป็นความจากแหล่งข่าวจากกระทรวงยุติธรรมเลยนะอ่า

โดยแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าหลังจากนักโทษชายทักษิณ
ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเป็นการส่วนตัวแล้ว

เนื่องจากคุณสมบัติในการพักการลงโทษและการลดโทษ
ตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงยุติธรรมกำหนดไว้ว่า
จะต้องรับโทษแล้วหนึ่งในสาม
กรณีส่งตัวนักโทษชายทักษิณไปพักรักษาในโรงพยาบาลภายนอก
เขากำหนดเกณฑ์ไว้ดังนี้คุณผู้ชมเห็นตัวเลขไหม ค่ะ

วันอันนี้เป็นอำนาจพิจารณาของผู้บัญชาการเรือนจำ

เป็นอำนาจพิจารณาของอธิบดีกรมราชทัณฑ์

เป็นอำนาจการพิจารณาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
โดยการพักโทษหรือการพักลงโทษ
ก็คือการปล่อยตัวนักโทษเด็ดขาดให้ออกมาอยู่นอกเรือนจำ

ซึ่งจะแตกต่างจากการลดโทษคุณผู้ชม
การลดโทษเนี่ยหมายถึงการลดวันจำคุก
ก็เข้าใจง่ายก็คือก็แค่ลดโทษลดลง

แต่จำนวนวันที่ต้องจำคุกเนี่ยลดลง
ภายใต้เงื่อนไขการคุมประพฤติ
โดยโทษที่ยังเหลืออยู่ก็มารับโทษนอกคุก

เพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ
อนุมัติเพื่อประโยชน์แก่นักโทษเด็ดขาดคนนั้นๆ
โดยระหว่างการคุมประพฤติก็มีเงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตามนะคุณผู้ชม
หนึ่งคือจะต้องพักอาศัยอยู่ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้กับทางเรือนจำ
สองคือห้ามเลยห้ามออกนอกเขตท้องที่ที่อาศัยโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ข้อสามคือห้ามประพฤติตนเสื่อมเสียเช่น ถ้าคุณอยู่ระหว่างการคุมประพฤติเนี่ย
คุณจะไปเล่นพนันไม่ได้ดื่มสุราไม่ได้เสพยาไม่ได้กระทำผิดอาญาขึ้นอีกก็ไม่ได้ครับ
ข้อสี่คือต้องประกอบอาชีพโดยสุจริต
ข้อห้าปฏิบัติตามรัฐธิศาสนา

เจ็ด ห้ามไปเยี่ยมบ้านหรือติดต่อกับนักโทษอื่นที่ไม่ใช่ญาติ
แปดให้ไปรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติเรือนจำ
เจ้าพนักงานปกครองหรือหัวหน้าสถานีตำรวจทุกเดือน
เอาล่ะคุณผู้ชมเราเอาเงื่อนไขการคุมประพฤติมา

ทีนี้มาดูความเห็นของอายการอาวุโสสำนักงานสอบสวน
อย่างอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับ
ท่านก็พูดถึงแนวทางปฏิบัติหลังจากนี้ว่า
นักโทษชายทักษิณเนี่ยยังต้องถูกคุมตัวในฐานะนักโทษต่อไป
ส่วนจะมีโอกาสขอลดโทษหรือพักโทษได้หรือไม่นั้น
ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมราชธรรมที่กำหนดไว้สำหรับนักโทษชั้นดี
ส่วนที่อาจารย์วิษณุเครืองามบอกว่าจากนี้ไป
คุณทักษิณเนี่ยจะไม่สามารถขอพระราชทานอภัยลดโทษหรือขออภัยโทษได้อีกเนี่ย
เรื่องนี้อาจารย์ปรเมฆบอกว่า จะเป็นในส่วนของการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการส่วนตัว
ซึ่งทำได้หรือไม่ได้ฟังอาจารย์ปรเมศครับ
แต่ขอพระราชทานอภัยโทษอีกไม่ได้แล้ว
พอให้แล้วหมายความว่าสามคดีนี้
เข้าใจเข้าใจแล้วเดี๋ยวว่าก็แยกขั้นตอนกันไปว่าหลังจาก
พอมีวันเฉลิมวันอะไรเนี่ยคุณทักษิณยังไม่ได้ไม่ได้
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังในเรือนจำ
เอาล่ะคุณผู้ชมฟังอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมไป
ก็หมายความว่าไม่สามารถจะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้แล้วนะ

แต่แล้วพักการลงโทษล่ะ
ก็หมายถึงการปล่อยนักโทษเด็ดขาดเนี่ยออกมาอยู่นอกเรือนจำ

อันนี้ ก็จะมีเงื่อนไขเป็นหลักเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์ที่กำหนดคุณสมบัติเอาไว้

ถ้าเป็นชั้นเยี่ยมเนี่ยจะเหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในสาม
ถ้าชั้นดีมากเหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในสี่
และถ้าเป็นชั้นดีเหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในห้า

ที่จะได้รับการปล่อยตัวพักการลงโทษนะครับ
เอาล่ะเมื่อสักครู่ได้ดูปฏิกิริยาของคนในครอบครัวในทักษิณไปแล้ว

มาดูปฏิกิริยาเมื่อวานนี้ผมพยายามหานักข่าวพยายามหา
อยากจะฟังอยากจะรู้ความรู้สึกความคิดเห็น
ของคนที่ต่อสู้กับนายทักษิณมา
ต่อสู้กับระบอบทักษิณมา
มีคนนี้ชัดที่สุด

นายนิพิษอินทรสมบัติครับคุณผู้ชม
นะครับดูข้อความของเขาที่โพสต์ลงเฟซบุ๊กเลยนะ
อดีตสสพัทธลุงหลายสมัยคนนี้
ผมสู้กับคุณทักษิณมา สิบเจ็ด ปี
ไม่ต้องบอกว่าแสนสาหัสขนาดไหน
ถูกค้นบ้านถูกกระทำถูกฟ้องสิบสามคดี
แต่ผมโชคดีทั้งสิบสามคดีผมชนะหมด
ไม่งั้นผมคงติดคุกมากกว่าคุณทักษิณ
เอาเถอะ วันนี้ผมจำเป็นต้องกล่าวว่าผมแพ้แล้ว
จึงถือโอกาสนี้ยินดีกับคุณทักษิณ
และผู้สนับสนุนคุณทักษิณ
ขออวยพรให้คุณทักษิณและบริวารบริหารประเทศนี้
ไปต่อไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
แต่หากจะถามว่าสิบเจ็ดปีที่สู้มาผมเสียใจหรือไม่
ตอบว่าไม่ ผมจะพยายามกล้ำกลืนบอกหัวใจตัวเองว่า
สมัยนั้นผมต้องสู้อย่างนั้น ไม่เช่นนั้นเราคงรักษาบ้านเมืองไว้ไม่ได้
สมัยหน้าแนวรบทางตะวันตกเปลี่ยนแนวแล้ว
ครั้งหน้าพักเพื่อไทยต้องสู้ตายกับพรรคก้าวไกล
อย่าว่าผมเลยผมคิดว่าพักเก้าไกลจะชนะพักเพื่อไทยถล่มทลาย
ผมเป็นเพียงประชาชนที่ยืนมองการสู้รบเท่านั้นไม่เชียร์ใคร
เพราะทั้งสองพักไม่ใกล้เคียงกับ ดี เอ็น เอ ผมเลย
เลือกตั้งครั้งหน้าผมอาจจะเดินออกจากบ้านไม่เลือกใครและไม่เลือกพักใดอีกต่อไปแล้ว
ที่เสียใจเป็นที่สุดคือสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
ผมสู้ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่าพักประชาธิปัตย์
เสียดายที่ผลการสู้สุดท้ายก็นำมาซึ่งการล่มสลายของพรรคประชาธิปัตย์
ชาวประชาธิปัตย์อย่าด่าผมเลยผมได้ยินคนเขาพูดกันอย่างนั้นจริง
เพื่อนผู้ร่วมต่อสู้ทั้งหลายรักษาตัวไว้ให้ดี
เย็นนี้กลับบ้านซื้อมาม่าไปฝากลูก
พรุ่งนี้ทำงานเจียวไข่ใส่ปินโตไปกินที่ทำงาน
รักษาสุขภาพให้ดีอย่าได้เจ็บป่วย
เพราะหากเจ็บป่วยต้องไปรอคิวนานที่โรงพยาบาล
อาจต้องวางรองเท้าให้เข้าคิว แทน
หากจะไปห้องน้ำอย่าคิดทำผิดกฎหมายใดเลย
เพราะหากติดคุกอย่าหวังลมแรงว่าคุณจะได้ขึ้นไปรักษาชั้น สิบสี่

อุดมการที่คุณเคยใฝ่ฝันบัตรนี้ มันเดินมาถึงปลายทางแล้ว
และมันก็เหลือเพียงแต่ซากเท่านั้น
ทั้งหมดนี้คือนิพิษอินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ฟังแล้วทำให้นึกย้อนไปถึงคำพูดของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
ว่าเวลาเราดูข่าวการเมือง เราเชียร์ใคร เราไม่ชอบใคร อ่า ครับ
แล้วยิ่งถ้าเราเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนกันเป็นคนรู้จักกัน
แล้วเราเถียงกันเนี่ย สุดท้ายความรู้สึกเรามันก็อาจจะเสียไป
แต่ในขณะที่นักการเมืองที่เราเห็นว่าโอ้โหเขาแย้งกันขัดแย้งกัน
แต่ตอนจบนี่สิมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่พวกเราคาดเอาไว้นะ
ก็นะครับใน ยี่สิบ ปีนี้ ใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
คนที่อยู่ในห่วงเวลานี้ผมว่าก็ได้คิดได้อุทาหรณ์
ได้บทเรียนที่จะไปใช้ในชีวิตนะครับ ค่ะ